คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ขอนแก่นเมื่อสิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาที่มีคนร้ายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เอามีดไปไล่ฟันชาวบ้านแถวนั้นนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะคนที่ก่อเหตุเขามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะเขาบอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยขาดสติเพราะว่าน้อยใจทั้งแม่ทั้งพี่ชายบอกว่าแม่กัครับ บพี่ชายเนี่ยเอาทรัพย์สินของตัวเองไปขายแล้วก็เอาเงินไปอ่า
ใช้จนหมดเลยน้อยใจแม่กับพี่ชายค่ะแต่ไปไล่ตระเวนทำร้ายคนอื่นค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็ต้องถูกจับถูกดำเนินคดีอะค่ะแต่นี่เขาไป มอบตัวนะคะนายกนสูตรสิทธิเสนาหรือปิงปองอายุยี่สิบแปดปีไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เอาไปลงกับชาวบ้านเงี้ย ครับเมืองขอนแก่นนะคะเพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ใช้มีดไล่แทงชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนท้องถนนในพื้นที่บ้านตูมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเหตุการณ์เกิดขึ้น

ตอนที่เขาถูกจับกุมในข้อหาเสพยาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาค่ะ ครับ เราน้อยใจหรือว่าอะไร น้อยใจ เราไม่มีพ่อพ่อก็ไม่อยู่ด้วยครับ เราอยู่คนเดียวมั้ง แค่นี้ครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาเลยใช่ไหม นายกนสูตรก็บอกว่าหลังจากที่
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่ตำบลบ้านเป็ดแล้วก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของเพื่อนสนิท
จนถูกตำรวจกดดันตัดสินใจเข้ามอบตัวค่ะ
ถูกแจ้งสองข้อหานะคะพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นและข้อหาพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ควบคุมตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือ พร้อมที่ควบคุมตัวต่อนะคะส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขัง
อันนี้คือภาพตั้งแต่ช่วงวันเกิดเหตุที่บอกว่าเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดงก่อเหตุอย่างนี้ค่ะ